มาดูความไม่สงบที่เกิดขึ้นในพื้นที่ภาคใต้

เกิดเหตุคนร้ายมากันเป็นสิบเลยนะคะ
แล้วก็ใช้อาวุธสงครามยิงถล่มจุดตรวจร่วมสามฝ่าย
แล้วเหตุการณ์ครั้งนี้ค่ะทำให้เจ้าหน้าที่
มีทั้งทหารมีทั้งอศแล้วก็ชรบ

เสียชีวิตทั้งหมดสี่นายนะคะ

ส่วนวันนี้ก็มีการไปตรวจสอบในจุดที่เกิดเหตุ
แล้วก็ไล่ลากคนร้ายมาดำเนินคดีนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงประมาณสองทุ่มสิบนาทีเมื่อวานนะคะ

ที่บริเวณทางเข้าโรงเรียนบ้านกอแลบีเละ
ที่ตำบลปากาฮารังอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานี
คือพอเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ก็นำกำลังเข้าไปตรวจสอบ

ทั้งที่เสียชีวิตในที่เกิดเหตุด้วย
แล้วก็มีเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
คือจ่าสิบเอกชูธวัฒน์มารสี
นายอุสมานตาสมะอสเมืองปัตตานี
นายอับดุลฟัตตาเสมเหร็มเซมเหร็ม

ซึ่งเป็นชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านหรือว่าชรบเนี่ยนะคะ
นอกจากนั้นค่ะยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกสามราย
ทั้งหมดเป็นอสเมืองปัตตานี
ได้รับการช่วยเหลืออาการก็ปลอดภัยแล้วนะคะ
จากการสอบสวนทราบว่าช่วงที่เกิดเหตุ
มีเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ สิบห้า นาย
เป็นทหารหนึ่งนายค่ะแล้วก็อศสิบสองนาย

แล้วก็มีจ่าสิบเอกชูธวัฒน์เป็นหัวหน้าชุด
ก่อนจะเกิดเหตุเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่เขาก็มีการตั้งจุดตรวจอยู่บนถนนตรงจุดนี้
ส่วนที่เหลือเนี่ยเขาก็อยู่ภายในจุดตรวจ
และระหว่างนั้นนะคะมีคนร้ายน่าจะมาประมาณสิบคน
มาพร้อมกับอาวุธสงครามคือมาโอบล้อมตรงจุดตรวจตรงนี้
แล้วก็โจมตีขว้างระเบิดใส่สามลูกเสียงนี่เมื่อคืนดังสนั่นหวั่นไหวเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ยิงตอบโต้แล้วก็ปะทะกันดุเดือดเลยค่ะ
คือมีการยิงตอบโต้กันอยู่เป็นสิบนาทีนะคะ
หลังจากนั้นคนร้ายก็ล่าถอยแล้วก็หนีเข้าไป
แล้วก็โปรยตะปูเรือใบเผายางรถยนต์บนถนนด้วย
ส่วนความคืบหน้าในวันนี้เนี่ยนะคะพลตรีปียพงศ์วงจันทร์
ผู้บัญชาการหน่วยเฉพาะกิจปัตตานีพร้อมกับชุดเก็บกู้วัตถุระเบิด
ชุดพิสูจน์หลักฐานแล้วก็กำลังสามฝ่ายเนี่ย
เข้าไปตรวจสอบในจุดที่เกิดเหตุอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
ก็ไปเจอปลอกกระสุนปืนสงคราม
แล้วก็เจอกระเดืองระเบิดแบบไป๊บอมสองอัน
รวมถึงมอเตอร์ไซค์ที่ถูกไฟไหม้สองคัน
โดยพลตรีปียพงศ์ก็บอกนะคะ
ว่ากลุ่มคนร้ายน่าจะมามากกว่าสิบคน

แล้วคนร้ายเขาก็แบ่งกำลังออกเป็นสามชุด
โจมตีทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง
ส่วนอีกชุดหนึ่งก็คอยดูต้นทางอยู่

ตอนนี้ก็มีการสั่งให้หน่วยกำลังในพื้นที่
เข้าปิดล้อมไปตรวจค้นพื้นที่เป้าหมายหลายจุด

รวมถึงประสานไปยังสถานพยาบาลต่างด้วยนะคะ
ถ้าเกิดว่าพบคนร้ายให้แจ้ง

ให้แจ้งเจ้าหน้าที่ทันทีเลยนะคะ